ช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือเข้ารอบ สิบสาม คนค่ะ
เป็นอะไรที่คิดในใจว่าแบบเราจะเข้าไหมเรา

ชื่อสุดท้ายแล้วจะเป็นเราไหมอะไรอย่างเงี้ย

นึกอย่างเดียวว่า Thailand Thailand
อยากให้ความภาคภูมิใจที่ของโยและปั้นเชียร์ด้วย เป็น ก็

ค่ะก็รู้สึก
เป็นเกียรติมา สิ่งที่น้ำตาล

หรือว่าความรู้สึกตอนนั้น

ก็ คำคำ

ตอนนั้นแล้วก็อยู่กับเราตลอดไม่ว่าเราจะทำ

แต่ปารินจะไหว้ ท่านก่อนเป็นคนแรกค่ะ เพราะว่า ท่านก็เป็นเหมือนกั
มีหรอ